เรื่องของการค้นหาผู้ฝึกสอนในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
เรามาดูกันหน่อยว่าคนที่จะมาแทนโค้ชโย่งวรุศรีมาคะเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง
สรุปแล้วเนี่ยสมาคมบอกเงื่อนไขเลยว่าคนที่จะมาคุมทีมเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทุกชุดเนี่ยนะ
ก็เลยต้องจำกัดวงแคบแล้วว่าตอนนี้จบบอลเส้นบ้านเราถ้าเป็นคนไทยเนี่ย
รุ่นแรกที่อบรมไปเนี่ยมีทั้งหมดสิบเก้าคนทั้งหมดสิบเก้าคนที่จบรุ่นแรกนะครับ
อันนี้คือผู้มีงานมีงานอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเหลือในข่าย
ทั้งหมดกี่คนมาดูกัน โอ้มาดูกันแล้วกัน
ซึ่งในข่ายคนแรกเลยที่ได้รับการพูดถึงในโลกโซเชียลเป็นอย่างหนัก
มีสุรชัยจตุรพัทรพงศ์มีเสกสรรสิริพงศ์แล้วก็อีกหลายคน
ที่พูดมา คืออันนี้คือเขาก็คงจะคือจากที่เราทีมงานเราได้สำรวจ
แต่ก็มีอีกหลายคนนะครับที่จบโปรไลเซ็นต์แต่ว่าอาจจะชื่อชั้นเป็นรองในกลุ่มที่เราจัดขึ้นมา
ส่วนคนที่มีฝีไม้ลายมือจริงมีเยอะมากนะ
แต่ว่าในเมื่อสมาคมบอกแล้วว่าคุณสมบัติต้องเป็นโปรไลเซ็นต์
คนที่ยื่นเข้ามาหรือว่าอยู่ในข่ายที่เราเชียร์กันอยู่
ทั้งโค้ชจุ่นรักศรีเกิดที่เคยคุมยูสิบเก้า
โคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
ที่เคยคุมเยาวชนของเราเกิดไปบอลโลกเหมือนกัน
แล้วก็นัดช่วยสมชายชูบุญชุมที่คุมอยู่สิบเก้าชุดนี้
แล้วก็โตขึ้นมาเป็นทีมชาติชุดปัจจุบัน
แล้วก็บอกด้วยว่าอยากจะเข้ามาคุมทีมชุดยูยี่สิบสาม
สุดท้ายเนี่ยคือจะใช้ว่าคุณสมบัติไม่ผ่านเนี่ย

ถ้าเขายื่นใช้คำว่าคุณสมบัติไม่ผ่านก็ได้
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ยื่นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่า
เรื่องของ เรื่องของ ระเบียบที่สมาคมตั้งเอาไว้เนี่ย

คือทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศออกมาแล้ว
ว่าจะต้องได้ระดับนี้เท่านั้น

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจำกัดวงแคบไปเนี่ย

รุ่นแรกมีสิบเก้าคนแล้วมีงานไปกี่คนแล้วก็จะเหลือไม่กี่คน
อย่างที่พีชบอก อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่หลายคนก็มีงานอยู่
อยู่บนนั้นแหละ ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ให้คนไทยคุมก็จะเหลือแค่นั้น
เพราะว่าต่างชาติเข้ามาก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงพอสมควรนะ
แล้วก็ระยะยาวขนาดไหนเนี่ยเราจะเซ็นกับเขาไหม
เพราะว่าเราต้องการประเมินผลงานเขาก่อนด้วยไง
แล้วประเมินผลงานนี่การแข่งขันกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าไม่นานนี้

เดี๋ยวนี้ก็มาลุ้นกันนะครับคงมีความชัดเจนในอีกไม่นาน
ส่วนเรื่องของการแต่งตั้งที่ปรึกษานี่ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมมานะครับ
เขาบอกว่าอยากให้การบริหารงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อกิจการของสมาคมก็เลยมีการแต่งตั้งนะครับ
คุณวิรัชชาญพาณิชย์บิ๊กกองนะครับแล้วก็มีพลตรวจตรีประยนต์ลาเสือ
รวมถึงนายสุธินันบุญมีเข้ามาดูแล
บิ๊กกองเนี่ยนะครับอดีตเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับ
ของยุคดีมทีมซึ่งมีบิ๊กหอยคุณธวัชชัยสัจกุล

เลือกตั้งชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับ
ว่าคราวนี้มารับตำแหน่งที่ปรึกษา
อ่าก็ดีนะผมว่าอย่างน้อยก็ดึงคนที่เคยมีประสบการณ์
มีชื่อเสียงเก่าที่เคยประสบความสำเร็จในฟุตบอลอีกยุคนึง
อาจจะมีมุมมองที่มา เอาประสบการณ์แบบเก่ามาพัฒนา
มาต่อยอดสู่การพัฒนาต่อไปในอนาคต